เบิร์ตขอซื้อได้ไหมปลาไหลสีทองเนี่ย

ยังไงก็ไม่ขายหรอกถ้าเขามีของดีแบบนี้เก็บไว้

ไม่ขายไม่ขายครับคุณแม่บุญเรือนฮะ
คุณแม่บุญเรือนมงคลยงอายุหกสิบห้าแม่ขายเถอะ

คนอื่นเขามาเสนอมากกว่าเบิร์ตเป็นไม่รู้กี่เท่าแม่ยังไม่ขาย

ไม่เอาเอาบ้านเลขที่ไปก่อนเลยเป็นร้านของชำด้วยสองหนึ่ง
หมู่หนึ่งตะบนเกาะหวายอำเภอปากปากพลีจังหวัดนครนายก
อันนี้ดูดูปลาไหลสีทองของฉันนะภูมิใจเหลือเกินลูกเขยไปจับมาได้นะครับ
คุณแม่บุญเรือนเล่าต่อบอกลูกเขยชื่อระพีรอบครอบนะนามสกุลนะนามสกุลรอบครอบ
อายุ สี่สิบสอง ปีว่างไม่ได้ว่างชอบออกไปดักลอบหาปลาประจำเลย
วันก่อนนะครับลูกเขยนะครับกลับมาปั๊บคราวนี้ได้ปลาไหลมา
เอ้าทำไมมันสีนี้นะครับกลับมาถึงบ้านลูกเขยก็จับใส่ตู้ปลาเลี้ยงเอาไว้เลย
วัดความยาวโอ้บ้านเลขที่ไม่พอความยาวไปด้วยยี่สิบสามนิ้ว
นิ้วครับทุกคนในบ้านเชื่อเหลือเกินว่าไอ้ปลาไหลสีทองตัวนี้ต้องให้โชคแน่นอน
แม่จู่มาจับได้จับได้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบห้า
แม่มันจับได้ใกล้วันที่สิบหกมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากให้โชคนะครับ
นี่ฮะเอาแม่เพิ่มเพิ่มอีกห้าสิบบาทไปห้าร้อยห้าสิบไปแม่ไป
ไม่ขาย เออยังไงก็ไม่ขาย โอ้
นี่ถ้าเกิดว่าปลาไหลสีทองมาแบบนี้แล้วนะกล้วยเผือกก็ต้องมา
เผือกที่ว่าเผือกจากการโรยแป้งเพราะว่ามันขาว
ทีนี้เดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะทำไมเขาต้องไปโรยแป้งเขาต้องไปผูก
ผ้าสามสีล่ะ มันแปลกสิแปลกยังไงเหรอ ครับ
เขาบอกว่าไม่มีปลีแล้วลูกออกมากลางต้น
นี่นี่ลองดูหน่อยค่ะ
เจ็ดหาเจ็ดหานะเห็นเป็นเจ็ดกะหา
นี่ค่ะเอาไฟฉายส่องเลยนะหลังจากที่โรยแป้งแล้ว
แล้วก็หาเลขเด็ดกันต้นกล้วยเนี่ยอยู่หลังบ้านเลขที่
ที่ถนนดอนขุนสนิทของโคราช
แล้วก็ไปคุยกับคุณป้าอรวรรณนะคะ
คุณป้าเล่าให้ฟังบอกว่าเอากล้วยมาปลูกเอาไว้รอบบ้าน
กล้วยต้นอื่นก็ออกลูกปกติเลย
มีปลีแทงยื่นขึ้นข้างบนแต่ว่าต้นนี้ออกลูกแปลก
ออกลูกกลางยอดแต่ก็ไม่มีปลีด้วยนะ
ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะกล้วยบวมน้ำเหรอเป็นโรคเหรอ
แต่เมื่อสองวันก่อนเห็นไอ้ส่วนที่บัวมันแตกออก
แล้วก็มีกล้วยโผล่ออกมาเป็นผลกล้วยเลย
นี่แหละมันแปลกไม่เคยเห็นนี่นี่นี่เห็นแบบนี้
แล้วเมื่อคืนวันศุกร์ฝันด้วยฝันว่าอะไรนะปวดท้อง
ปวดท้องจะคลอดตกใจตื่นตื่นมาที่สวนหลังบ้าน
ก็ตรงที่กล้วยออกลูกประหลาดนี่แหละ
คุณผู้ชมตีสิคะมันจะเป็นเลขอะไรนะ
แหมพอฉันมาอ่านข่าวนี้ต่อเธอ
กล้วยฉันเลยไม่ค่อยแปลกไปเท่าไหร่เลย จริงเหรอของพี่ยังไง

เพราะว่ามันตายแล้วนี่เห็นไหมเหลืองเลยเหลืองเป็นกาบเลย
แต่นี่ครับเครือมันทะลุกลางต้นออกมา

อ่านี่แหละนี่แหละของพี่แปลกตรงนี้นะครับ
เป็นต้นกล้วยบอกยืนแห้งตายนะฮะจู่นะปลีมัน
แม่ออกมากลางลำต้นเลยจากนั้นก็โตออกมามีสี่หวีนะครับ
นับลูกให้หน่อยได้สิบเอ็ดลูกนะครับ

ก่อนวันสลากออกใครตีออกบอกเราด้วยนะครับ
ชาวเน็ตก็เข้ามาช่วยวิเคราะห์เลยวิเคราะห์กันยกใหญ่
นั่นนะทำไมพี่ทำไมสี่หนึ่งหนึ่ง
ก็กล้วยสี่หวีอะเบิร์ตสิบเอ็ดลูกไม่เห็นเบิร์ตจะจะเข้าใจอะไรยาก
เออจริงของพี่ บางคนก็ใช้ตัวอักษรพ้องเสียง อืม
กล้วยเท่ากับเก้าแล้วปลีปลีอะไรเลขอะไร
ถ้ากล้วยเก้าปีเออน้ำแข็งใช้ได้เว้ย

เอ้ยเห็นเลขที่กล้วยด้วยอ้าวจริงเหรอ เบิร์ต อืม
อ่านตามตามข้อมูลนะเขาบอกเห็นสองก็
หนึ่งนะ ยังไงก็เบาได้เบานะครับเอา หอมปากหอมคอพออ๋อเหรอ เออ